เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน
ที่อาจจะเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเชียงเหนือ
ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาบ้านเราบ้านเรามีอากาศร้อนอยู่
ปะทะเย็นเกิดเป็นพายุฤดูร้อนลมแรงด้วยนะครับ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของหมอกควันและฝุ่นละออง
ขนาดเล็กจากไฟป่า
คือเรื่องของการเผานั่นเองนะคุณผู้ชม
เพราะว่าณตอนนี้คือถ้าเกิดว่าย้อนไปวันสองวันก่อน
นี่เชียงใหม่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ของโลกเลยนะ
ใช่ครับดังนั้นเราตรวจสอบในเรื่องของการลักลอบจุดไฟเผา

ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีการจุดไฟเพื่อหาของป่า
จนเกิดไฟไหม้รุนแรงและหวิดจะไหม้สถานีอนามัยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด
ทหารแล้วก็หน่วยดับเพลิงนำรถดับเพลิงจำนวนสี่คัน
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสู้ไฟจำนวนกว่า สามสิบ นาย
เข้าไปดับไฟไหม้ที่ป่าบนภูเขา
ติดกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านห้วยหินฝนนะครับ
โดยเพลิงได้ลุกไหม้ที่ด้านหลังของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

เจ้าหน้าที่ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เนื่องจากไฟป่ามันลามประชิดรั้วของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้แล้ว
แล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มควันไฟลอยไปทั่วพื้นที่นะครับ
แล้วก็ลอยปกคลุมไปบนถนนสายแม่สอดตาก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดได้ เบื้องต้นพบว่าไฟไหม้ป่าเสียหายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ไร่ เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำ
กันไฟในพื้นที่เสี่ยงข้างเคียงเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดไฟปะทุ
แล้วก็ลุกลามขึ้นไปในพื้นที่อื่นอีกนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่ามีผู้ไม่หวังดีเนี่ย
จุดไฟเผาป่าเพื่อจะหาของป่า
จนเกิดไฟไหม้รุนแรงครั้งนี้นะครับ
ส่วนที่จังหวัดกาลสินเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งทำการฉีดน้ำ
ดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ทุ่งยากข้างทาง
ริมถนนสายกรสินยางตลาดฝั่งค้าออกที่ตำบลหลุบอำเภอเมือง
หลังจากได้รับแจ้งจากผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
เพลิงกำลังลุกไหม้ย่าแห้ง
ทำให้เสี่ยงลุกลามเข้าโชว์รูมรถ
แล้วก็ปั๊มน้ำมันกลัวว่าจะเกิดเหตุระเบิดอีกนะครับ
โดยเพลิงได้ไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากเป็นย่าแห้งแล้วก็มีลมแรง
เจ้าหน้าที่เร่งทำการฉีดน้ำดับเพลิง
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้
ซึ่งเพลิงไหม้กินพื้นที่ความเสียหายไปกว่าสิบไร่นะครับ